เช้าไม่หยุดนะฮะเช้านั่งกรรมฐานตกดึก

เหลากันยังไง มาอีกแบบนึงแล้วเหรอคุณผู้ชมฮะนี่มีคลิปนะที่พระรูปหนึ่งของวัดในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงอืม ใช่
ใหม่ที่ยอมรับกับผู้สื่อข่าวแล้วว่าเป็นตัวท่านเองและถ่ายไว้สมัยวัยรุ่นส่งกันในกลุ่มแต่ต่อมา
มีคนนำภาพมาข่มขู่เรียกเงินจำนวน สองหมื่น บาท
เซ็นเซอร์หนักแบบนี้อีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าข้อมูลของพระรูปนี้ถูกแชร์ออกมาในเพจ
อีซ้อขยี้ข่าวสองวันก่อนเขียนแคปชั่นว่า
กลางวันชวนโยมนั่งกรรมฐาน
กลางคืนชวนนั่งเหลาบ้องข้าวหลามคันกะทิ
ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก
แม่เพจซ้อขยี้ข่าวเนี่ยเวลาคิดแต่ละคำมานะ
คราวก่อนก็อะไรนะฉันบวบอะไรทั้งหลายแหล่

ผัดไทยผัดกันเลยนะ เสาเข็มอะไรก็ไม่รู้

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้
ที่ถูกแฉมาแล้วก็บอกพี่กัดมา
แล้วก็พบกับพระรูปดังกล่าวซึ่งท่านเองก็ยอมรับ
ว่าเคยถ่ายคลิปนี้สมัยวัยรุ่นด้วยความคึกขนอง
เล่นกับเพื่อนในกลุ่มสมัยที่ตัวเองเป็นสามเณร

สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่มีคนแอบอัดคลิปไว้
และนำมาแบล็คเมลเรียกเงินของพระ
สองหมื่นบาทแต่ว่าตอนนั้นไม่ให้
เพราะดูแล้วมันเป็นคลิปเก่านานแล้ว

และไม่คิดนะฮะว่าจะมีคนกล้าปล่อยภาพปล่อยคลิปนี้ออกมาอีกนะครับ

ได้ดูซึ่งท่านก็ยอมรับนะว่าทราบข่าวจากสื่อมวลชนก็ตกใจเหมือนกัน
โดยจะเรียกพระรูปนี้มาสอบถาม
แต่เบื้องต้นพระรูปนี้เป็นพระนักเทศ
ประกอบศาสนกิจไม่ขาดเลย
ไม่ได้มีความประพฤติไปในทางเพศที่สามแต่อย่างใด
ภาพนั้นคลิปนั้นเป็นภาพเก่า
ซึ่งถูกเอามาแฉในปัจจุบันนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเวลาทำอะไรไป

มันก็ย้อนกลับมาหาตัวในวัน
ในอนาคตอีกนะในวันวันหนึ่งอีกนะฮะ